ช่วงนี้นะคะมาดูข่าวที่เป็นอุทาหรณ์สำหรับสาวๆที่อยากจะอัพไซด์หน้าอก
แล้วก็ไปปรึกษาคลินิกต่างเนี่ยนะคะ
เป็นเหตุการณ์หญิงสาวสองคนเป็นนักศึกษาน้องอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
ไปปรึกษาคลินิกคือน้องไปคนละที่กันนะ
ปรากฏว่าทางคลินิกบอกว่าก่อนที่จะอัพไซต์
ถ่ายรูปหน้าอกให้ดูก่อนแล้วให้ส่งไปทางไลน์
ปรากฏว่าจากที่จะเป็นคนไข้ทำหน้าอกกลายเป็นเหยื่อค่ะ
เพราะว่าภาพที่น้องถ่ายออกมาเนี่ยเป็นภาพหน้าอกของน้องเนี่ย
มันว่อนโลกออนไลน์เลยค่ะ
น้องบอกว่าตอนนี้อับอายมากไม่กล้าไปเรียนนะคะ

ล่าสุดค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมาที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท คุณรัชพลสิริสาคร
ซึ่งเป็นทนายความของ ชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม
เป็นประธานนะพร้อมกับผู้เสียหายซึ่งเป็นน้องนักศึกษาสองคน
ไปแจ้งความบอกว่าถูกผู้ไม่หวังดี เอารูปหน้าอกที่น้องส่งให้กับคลินิก
มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์ลักษณะคือเชิงประจานเนี่ยค่ะ
ผู้เสียหายคนแรกก็คือน้องสองนามสมมุติน้องอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นนักศึกษาแล้วก็น้องเป็นสพริตตี้ด้วย
น้องบอกว่าเคยถ่ายรูปหน้าอกส่งไลน์ให้กับคลินิกศัลยกรรมชื่อดัง
เพื่อปรึกษาปัญหาเต้านมที่อาจจะมีลักษณะคือไม่เข้ารูป
แต่ก็ไม่มั่นใจว่ารูปดังกล่าวมันไปหลุด ที่ผู้ใช้เฟซบุ๊ก
ที่ตัวเองไม่รู้จักได้ยังไงยังไม่หมดนะ
เพื่อนของน้องสองบอกว่ามีภาพของตัวเธอ
หลุดไปปรากฏตามเว็บไซต์ต่างๆ
ตอนนี้น้องบอกว่าอับอายมากไม่กล้าแล้วอะไม่กล้าที่จะไปเรียนแล้วนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ

ตอนแรกก็ถ่ายไม่ติดหน้านะคะแต่เขาส่งแบบมา ว่า
ส่งรูปตัวอย่างมาให้เรา ใช่ค่ะ

พูดประมาณนี้ค่ะว่าเหมือนสับสนกับแอดมินนะคะ
ให้เราเชื่อใจ
น้องสองผู้เสียหายบอกว่าตอนแรกถ่ายไปก็คือถ่ายแต่หน้าอก

ทางคลินิกบอกว่าถ่ายอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันสับสน

มันเห็นแต่หน้าอกก็ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
น้องก็เลยเชื่อก็เลยถ่ายให้เห็นหน้าด้วย
ว่าหน้าอกอันนี้เป็นของฉันนะ

ส่วนผู้เสียหายอีกรายชื่อว่าน้องแพลวนามสมมุติ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีน้องเป็นนักศึกษาเช่นเดียวกันค่ะ
แล้วสถานเสริมความงามที่เนี่ย
มักจะมีการจัดกิจกรรมเสริมความงามฟรีเรื่อย
เช่นอะไรบ้างเช่นเสริมจมูกเป็นต้น
ล่าสุดก็มีการจัดกิจกรรมแจกหน้าอก

กับโรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่ง
ผู้เสียหายก็ไปร่วมกิจกรรมนี้ด้วยคืออยากทำหน้าอกฟรี

ก็คือน้องแพลวเป็นผู้โชคดีนะได้ทำหน้าอกฟรี
แล้วก็บอกน้องว่าให้ถ่ายรูปหน้าอกของน้องมาก่อน
เพื่อเอามาวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพต่าง
ผู้เสียหายตอนนั้นหลงดีใจเพราะว่าได้ทำหน้าอกฟรี
สุดท้ายเชื่อค่ะถ่ายภาพหน้าอกส่งกลับไปให้
จนกระทั่งเมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมา
โป๊ะแตกที่สุดก็ทราบว่าไอ้ภาพหน้าอกของน้องที่น้องถ่ายเนี่ย
มันไปถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์
ตอนนี้น้องแพลวบอกว่ารู้สึกอับอาย
น้ำซ้ำยังไม่จบนะนอกจากอับอาย
ยังกลัวด้วยเพราะว่ามีคนโทรมาข่มขู่
ลักษณะคือบอกว่าต้องส่งรูปไปเพิ่ม
ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะเอารูปไปเผยแพร่

ข่มขู่ว่าจะปล่อยค่ะแต่เขาปล่อยแล้วด้วย

เราเคยไปทะเลาะอะไรกับใครไหมครับ ไม่

ค่ะหนูก็ไม่ใช่หนูก็ไม่แน่ใจว่ามันคือแอปอะไร
ทีนี้ทนายความรัชพลบอกว่าจริงแล้ว
กรณีทั้งสองแม้ว่าจะเป็นคนละสถานที่
เรื่องของสถานที่เสริมความงามนะคะ
แต่ว่าภาพที่มันปรากฏออกไปเผยแพร่ออกไปเนี่ย

คาดว่าน่าจะมีเกลือเป็นนอนก็คือคนในคลินิก
สถาบันเสริมความงามนั่นแหละเป็นคนนำมาเผยแพร่
เพราะฉะนั้นคุณรัชพลทนายความก็เลยฝากเตือนไปยัง
ผู้ที่จะปรึกษาคลินิกก็คือสาวเนี่ยนะ
หรือสถาบันเสริมความงามเองก็ดี
ไม่ควรที่จะส่งภาพถ่ายทางไลน์
เพราะอาจจะมีคนนำมาสวมรอยเอาไปเผยแพร่ลักษณะแบบนี้ได้
การกระทำของทั้งสองกรณีอันนี้ถือว่าเป็นความผิด
ในการนำข้อมูลข่าวสารผ่านระบบคอมพิวเตอร์
แล้วก็ลักษณะอีกลักษณะหนึ่งก็คือข่มขู่ด้วย
คืนใจให้ผู้อื่นนั้นเสียหาย
จึงนำผู้เสียหายทั้งสองคนไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย

เดี๋ยวนี้สถาบันเสริมความงามหรือว่าคลินิกต่าง
เขาไม่ได้มีส่วนกลางเป็นของตัวเอง

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะทำเสริมหน้าอก